เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้จับตาการเมืองไทยกันต่อนะครับผ่านพ้นสัปดาห์แห่งการเลือกตั้งมาได้หนึ่งสัปดาห์เต็ม

เรื่องของพักร่วมรัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำว่าที่พักร่วมเนี่ยฮะ
เลือกวันนี้เลยยี่สิบสองพฤษภาคม ย้อนไปเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย
ตรงกับวันรัฐประหารโดยคสช ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้าคณะคสช.
ท่านผู้ชมครับคำถามมันยังมีมากมายนะฮะว่าสุดท้ายแล้วการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลรวมไปถึงการโหวตเลือกนายก
คุณพิธา จะได้เป็นนายกหรือไม่อย่างไรด้วยตัวเลขสสณขณะนี้แปดพรรคการเมืองสามร้อยสิบสามคน
ยังเหลือจำนวนช่องว่างจะไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกอยู่นะฮะอีกหกสิบสามคน
วันนี้จับตาการเมืองไทย กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับท่านอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
อีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามรังสิตและก็เป็นอดีตกกตด้วย
ข้อแล้วมีติ่งเพิ่มเติมมาอีกห้าข้อนะฮะเกี่ยวกับการทำงานร่วมกัน
ความจริงต้องถือว่า แค่แปดวันเนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับครับ
คืออันที่หนึ่งเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ นะครับใหม่ของการเมืองไทย
และผมหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีการเมืองแบบใหม่
คือถ้าหากไม่มีพักใดได้คะแนนเกินครึ่งเนี่ยมันต้องดึงพักอื่นมาร่วมนะ
พรรคอันดับหนึ่งก็มีสิทธิ์ดึงพรรคอื่นมาร่วมให้เกินครึ่ง
เพื่อจะผ่านกฎหมายเพื่อจะผ่านนโยบาย ผ่านร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะต่างๆ
ทีนี้พอดึงพรรคเข้ามามากกว่าหนึ่งพรรคเนี่ย นะครับ
มันก็ต้องมาทำว่านโยบายที่ไปหาเสียงไว้ที่แตกต่างกันเนี่ย
มันจะกลายเป็นนโยบายรัฐบาลอย่างไร นะครับ
เนี่ยที่เราได้ยินเรื่องของการมาตกลงนโยบายผมเองก็ เรียนว่าระบบรัฐสภานะครับในยุโรปเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก นะครับ
รัฐบาลผสมเนี่ยเขาใช้เวลาตั้งรัฐบาลสองเดือน

เพราะนโยบายที่หาเสียงไว้เหมือนกันก็ง่าย
ไอ้ที่ต่างกันมันต้องมาเข้าหากันนะครับ
ไอ้การที่พรรคซึ่งมีถึงแปดพรรค นะครับ
สามารถตกลงได้ถึง ยี่สิบสาม ข้อ
นะครับเวลาสี่โมงครึ่งได้ขนาดนี้นี่ถือว่า

เพราะพวกฝรั่งเนี่ยมันต้องคุยกันนานมากจะได้ถึงขนาดนี้
แล้วอย่างเยอรมันยกตัวอย่างนะ
รัฐบาลของโอลาฟโชสนะครับที่ตั้งเมื่อสองปีก่อนเนี่ย

กว่าจะตกลงเป็นสัญญาออกมาได้

ของอย่างของยุโรปเนี่ยเขาจะเรียกว่าสัญญาพรรคร่วมรัฐบาล

เป็นสัญญาเบื้องต้น ครับ
แล้วการที่มีข้อตกลงว่าทำอะไรเนี่ย
นะครับคือวาระที่เหมือนกันถึงยี่สิบสามข้อแล้วก็

ที่ที่เราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
นะครับรวมไปถึงมีแนวทางปฏิบัติอีกห้าข้อ

ไอ้ข้อนโยบายที่หายไป

ก็เนี่ย พัก การแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
มีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม
แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในข้อตกลงนี้
โดยใช้อำนาจนิติบัญญัติของสสที่สังกัดแต่ละพรรคการเมือง
คือหมายถึงว่าถ้าตรงไหนไม่อยู่ในนี้เพราะเป็นนโยบายเป็นนโยบายเฉพาะแต่ละพรรค
ก็จะใช้ข้อห้าเนี่ย ส่วนที่สองไปผลักดันกันต่อ คือ
คือถ้าจะดูอย่างนี้เนี่ยอาจารย์สมชัยมองว่าพรรคก้าวไกลแสดงว่าเขาก็เหมือนกับ
หรืออย่างเรื่องที่พักประชาชาติเขาก็แสดงความไม่สบายใจออกมา
อย่างเรื่องของสุรากล้าวหน้าหรือว่าสมรสเท่าเทียมที่อาจจะขัดต่อหลักศาสนาเนี่ยเขาก็ไปพ่วงไปพ่วงถ้อยคำให้มันดูดูกลมกลืนกันขึ้นเนี่ยตรงนี้มองยังไงฮะอาจารย์ คือเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ ที่มีสิบสามข้อใช่ไหมครับและตอนนี้เป็นยี่สิบสามข้อเนี่ยมีความ ครับ
ถ้ามองในสายตาของคนนอกนะครับผมมองไปนี่ครับว่า
เหมือนกับยังไงครับเหมือนกับว่าเอ้ยถ้าคุณจะมาร่วมกับเรานะ
เรามีสิบสามข้อแบบนี้นะคุณร่วมกับเราได้ไหม
นะถ้าร่วมได้ก็เซ็นสัญญากันตามนี้
คือเป็นความต้องการของทางพักเก้าไกลแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ
ซึ่งอาจจะบอกว่าบางข้ออาจจะเป็นเรื่องที่คล้ายกันอยู่
กับนโยบายของบางพักใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ย
พอมาเป็นวันนี้ยี่สิบสามข้อเนี่ยผมดูนะครับ
หนึ่งเนื้อหาเพิ่มคำว่าเนื้อหาเพิ่มคืออะไรครับ
คือเป็นการเอาสิ่งที่เป็นนโยบายเด่นของพรรคการเมืองอื่นเนี่ย
มาใส่เพิ่มเติม ครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้าง
สมมุตินะครับเรื่องของภาคใต้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ
นโยบายของพรรคเป็นธรรมนโยบายของพรรคประชาชาติเนี่ย
เอามาพูดชัดเจนมากขึ้น หรือเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
การที่จะต้องไป เร่งรัดในกระบวนการออกใบอนุญาตต่างๆเนี่ย

เมื่อก่อนไม่เคยมีก็มาใส่ไว้ในนี้หรือเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ใช่ไหมครับอันนี้เสรีรวมไทย
พูดไว้ชัดเจนนะเป็นเรื่องเป็นราวก็มาใส่ไว้ในนี้
นี่คือการที่เริ่มที่จะเอา สิ่งที่เป็นเนื้อหาของพรรคการเมืองอื่น
มาใส่ที่มาร่วมรัฐบาลเนี่ยมาใส่เพิ่มเติมในขณะเดียวกัน
อย่างที่สองก็คือว่าสิ่งซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นความแข็งตัวเกินไป
ก็ปรับให้มันอ่อนให้มันยืดหยุ่นมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นยังไงครับ
เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับในขณะที่ประชาชาติบอก
ไม่ได้นะแบบนี้นะเขาก็เขียนเอ่อ
ข้อความเข้าไปเพิ่มเติมเช่นโดยจะไม่บังคับนะครับ
บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตัวเองนับถือเห็นไหม
มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมันมีความที่คล้ายว่า
เข้ากับทุกทุกพักมากขึ้นดังนั้นผมก็ถือว่าสิ่งนี้เนี่ย
เป็นความพยายามที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการที่จะทำให้เกิดการที่ทุกฝ่าย
จะลงนามด้วยความสบายใจนะครับคือคือไม่ไม่แข็งกล้าวเกินไป
อันนี้ในในแง่ของพรรคร่วมใช่ไหมฮะ
ละเขาก็สบายใจกันแล้วเขาก็ส่งก้าวไกลส่งมาเขาก็ไปขอเพิ่ม
ไปปรับอะไรกันแต่อย่างนี้สวสบายใจไหมอาจารย์ปริญญา
ผมก็สมาชิกวุฒิสภาท่านแบบเอ้ยจะสบายใจไหมว่านี่
รัฐบาลก้าวไกลจะทำแบบนี้แล้วจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
คือสมมุติว่าถ้าหากว่าจะทักท้วงเรื่องประเด็นเช่นมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
การแก้หนึ่งหนึ่งสอง ที่มีการแก้ไข เอ่อหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็มาอยู่ใน
ยี่สิบสามข้อนี้ นะครับคือถ้าจะไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
มันจะอยู่ในข้อห้าของส่วนที่สอง คือเรื่องของแต่ละพรรคก็ต้องไป
ผลักดันกันในสภา อย่าลืมว่าการแก้กฎหมายเนี่ยนะครับ อ่า
เรามีสองสภา ผ่านสภาผู้แทนก็ต้องไปถึง
รัฐบาลแล้วเนี่ยเสียงไม่ถึงครึ่งแล้วไง คือไอ้ตรงเนี้ย
ยี่สิบสามข้อนี่สำคัญยังไงครับนี่คือยี่สิบสามข้อของสามร้อยสิบสาม
เสียงที่จะผลักดันคุณภาคภูมินึกออกใช่ไหมครับ สามร้อยสิบสามเสียงเนี่ยมันชนะขาดในสภาล่างแน่นอนทุกเรื่องเลย นะครับนี่คือ แปดพรรค
ธิปไตยระบบรัฐสภา นะครับพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง นะครับถือว่าได้ฉันทานุมัติจากประชาชนเขา เมื่อเขาไปรวมเสียงจนเกินครึ่งได้ นะครับนี่คือเสียงของ รัฐบาลที่มาจากหีบบัตรเลือกตั้งใช่ไหมครับกลไกของ ประชาธิปไตยมันมันกำลังทำงานไปตามครรลองของมันเนี่ย นะครับผมคิดว่าขณะนี้ปัญหาของเรื่องมันคือว่าการมีเสียงถึงสามร้อยสิบสามเสียงซึ่งมันเยอะมากนะ ปกติเนี่ยไม่ควรจะเกินสามร้อยหรอกครับ

อาจารย์ยี่สิบกว่าคนใช่ไหมฮะ อีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ยกมือให้แน่ นะครับอันนี้ก็รู้ว่ามีจำนวนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งรอดูรอฟังไอการรอดูรอฟังตรงนี้เขาได้ละ นะครับดูซิว่าตรงไหนไม่สบายใจผมมองว่าถ้าหากตรงนี้เอาไปเหมือนกับไปขอเสียงหรือไปหาเสียงนะครับมีโอกาสได้มาอีกมากแต่ถ้าหากเป็นราชการจัดๆนะครับหมายถึงว่าต้อง
การจะปกป้องระบบราชการก็อาจจะมีความไม่สบายใจนะฮะคืออันที่หนึ่งเนี่ยผมว่าชัดเจนนะครับฟื้นฟูประชาธิปไตย สองในสร้างความสมานฉันท์ในสังคม นะครับ ส่วนสามเรื่องสมรสเท่าเทียมเข้าใจว่าคงเป็นประเด็นที่กำลังเหมือนโต้แย้งอยู่ก็มาใส่ซะเลยนะครับ สี่เนี่ยผลักดันการปฏิรูประบบราชการ ตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยห้า เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจข้อหกเนี่ยสันติภาพยั่งยืน
คือเอาล่ะมันเป็นการสร้างเอกภาพในการทำงานของแปดพรรค ว่าแปดพรรคเนี้ยเห็นตรงกันแล้วนะว่าจะมียี่สิบสามเรื่องนี้นะถ้าเสนอเข้ามาทุกพรรคจะต้องช่วยกันในการผลักดันให้เกิดความสำเร็จเพราะเราถอยกันคนละก้าวแล้วนะเราเอาเรื่องของคุณเข้ามาใส่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาละเมื่อผลักดันเรื่องนี้อ่า คุณต้องช่วยผลักดันเรื่องนี้นี่คือการทำงานร่วมกันนะเป็นหมู่คณะของแปดของแปดพรรค เพราะนั้นมันคือการสร้างความ ครับ

ขอให้เป็นไปในเหตุผลมากกว่าที่จะเป็นการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิดนะถ้าคุณไม่หวัดให้เรานะหรือจะต้องเกิดการชุมนุมประท้วงกันพวกนี้จะต้องไปชุมนุมที่หน้าสภานะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันกลายเป็นลักษณะการทีว่าแทนที่จะเป็นท่าทีที่อาจจะช่วยทำให้สอวอเขาคล้อยตามมามันจะกลายเป็นตรง

ผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินทั้งเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะอาจารย์ทั้งสองท่าน
คำถามหลักแหมก็คงเหมือนกับที่ผมก็อยากจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านอยู่เหมือนกันนะมันมีอยู่สองสองเรื่อง
นะฮะจะพอใจไม่พอใจก็ตกลงกันในแปด แปดพรรค
คุณพิทาจะได้เป็นนายกไหม จะโหวตผ่านไหมกับสอง

มีคนไปยื่นเรื่องเยอะเหลือเกินทั้งเรื่องหุ้นสื่อ
วันนี้ไปยื่นเพิ่มอีกเรื่องมี
หาเสียงหรือว่าจะไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นปฏิปัก
ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างเงี้ย ครับ
ถ้าไม่นับเรื่องที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเรื่องครอบงำพักนะ
เรื่องงานเลี้ยงอย่างนี้อาจารย์มองมองอย่างนี้
คือคือเมื่อกี้ยังพูดค้างอยู่จากเบรกที่แล้ว
เพราะว่ามันคือสิ่งที่จะไปสู่จุดที่จะได้เสียงอีกหกสิบสาม
กลางอยู่ที่รอฟังรอดูเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสได้
ยังมีโอกาสคือไม่ได้ปิดประตูตายครับอาจารย์
คือมีโอกาสที่จะไป ไปขอเสียงจากสวมาจำนวนหนึ่ง
ผมกลับอาจจะมองต่างนิดหนึ่งเดี๋ยว ได้ได้คือคือคือ
คือผมผมไม่คิดว่า คือตอนนี้ลักษณะของในสภาเนี่ย
เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรนะครับ มีข่าวว่าอาจจะมีการถอนตัวอะไรเงี้ย โอ้ยวันนี้มี
คือคือสิ่งที่เราต้องพูดอีกครั้งหนึ่งคือว่า
ชัยชนะของรัฐพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยในทางกลับกันคือความพ่ายแพ้
นะครับของพรรคการเมืองของผู้ยึดอำนาจเมื่อเก้าปีที่แล้ว
ซึ่งวันนี้ก็ครบเก้าปีพอดี นะครับความพ่ายแพ้ของพรรคซึ่งเลือกสว.
ทั้งสองร้อยสิบคนมา ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพลังอำนาจของ
ของที่เราเรียกว่าเป็นคำที่เรียกว่าพูดเป็นทางการได้แล้วคือลุงลุงอะสองลุง นะฮะอ่า
พลังอำนาจของสองลุงเหนือสวเนี่ยจะคลายตัวลงจนกระทั่ง จะมีสว
กล้าประกาศ เป็นอิสระเนี่ยมากขึ้นผมก็มองว่า ผมใช้คำนี้นะครับ
เราเหมือนกับจุดเริ่มต้นเมื่อ หกสิบ วันก่อนเริ่มต้นที่จะมีการหาเสียง
สิบวันผ่านไปผลคือพรรคก้าวไกล นะครับก็ชนะการเลือกตั้งชนะเพื่อไทย
คือฝั่งประชาธิปไตยชนะโดยอันดับหนึ่งคือเพื่อไทยดูอันดับคือก้าวไกล
อันนี้ผมก็มองว่าการเลือกนายกมันจะมีขึ้นอีกประมาณเนี้ย สี่สิบวันห้าสิบวันไม่เกินหกสิบวัน
น่าจะช่วงสิงหาคม อันนี้ก็เหมือนกับเป็นนโยบาย ที่จะไปหาเสียงรอบ
ที่เขาจะโหวตให้ แม้เขาจะไม่รู้ลงรัฐบาล ใช่ครับ
ใช่ครับจะมีจำนวนหนึ่งผมเชื่อว่าก็จะมีหลายคน
ดังนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ยทำดีเนี่ยผมว่า เผลอได้เกินหกสิบสามนะครับ
ส่วนข้อที่น่าห่วงกว่าเนี่ยถึงแม้ท่านผู้ชมจะไม่ถามเนี่ย
ผมก็จะถามอาจารย์ สมชายอยู่แล้ว นะครับ
พอดีรัฐมนูลมาตราเก้าสิบแปดกำหนดไว้นะครับว่า
คุณสมบัติต้องห้ามในการสมัครสอสอนะครับ
ข้อที่สามของมาตราเก้าสิบแปดเนี่ยคือต้องไม่เจ้าเป็นเจ้าของ สื่อ อืม
หรือถือหุ้นสื่อมวลชนใดๆ นะครับ
ก็คือมาตราที่คุณธนาธรเนี่ยเคยถูกสั่งให้พ้นตำแหน่งสส
ทีนี้ของคุณพิธาเนี่ยเหตุการณ์อาจจะอาจจะร้ายกว่าด้วยนะ
คุณธนทรเป็นเป็นสอสอแล้ว
จะปลดได้ด้วยคุณสมบัตินี้ต้องส่งสารรัฐธรรมนูญอย่างเดียว ครับ
แต่คุณพิธาเนี่ยยังไม่ได้เป็นสอสอยังไม่ประกาศให้เป็นสอสอ
กรกตอาจจะสามารถที่จะบอกว่าคุณสมบัติเนี่ย ต้องห้าม
เลยไม่ประกาศให้เป็นสสซะเลย
แต่อันนี้ผมเข้าใจว่ากรกตเขามีการประกาศมาแล้ว
คือตกเรื่องคุณสมบัติเนี่ยมันต้องตกตั้งแต่ตอนรับสมัคร
แล้วค่อยมาประกาศถ้าทำอย่างนั้นในกรกตก็เรียกว่า

กกตบอกตอนนี้มันเลยขั้นตอนที่ จะที่จะ ไป ไปตรงนั้น ดังนั้นผมผมผม ผมเชื่อ
เชื่อมั่นว่ากรกตจะประกาศให้เป็นสอสอแล้วจะส่งให้สารรัฐมนูล
ซึ่งช่องทางก็คือตามรัฐมนุนมาตรา แปดสิบสอง ช่องทางเดียวกับที่เคยส่งคุณธนาธร
ช่องทางเดียวกับที่ส่งสสคนอื่นหลังจากนั้น
นี่คือสิ่งที่จะเห็นผมก็เลยมองว่ามันมีสองเรื่อง
เรื่องแรกก็คือการไปหาเสียงอีหกสิบสาม นะครับ
ซึ่งผมว่ามีความเป็นไปได้ที่จะได้อาจจะเกินได้ซ้ำไปดูที่ฝีมือของเขานะ
จะมีผลทำให้เป็นนายกไม่ได้หรือไม่
ผมคิดว่า ผมเชื่อว่ากกตประกาศรับรองเป็นสสแล้วค่อยส่งสาร
ทีนี้มันมีอย่างนี้นะฮะปรากฏว่า ในการเป็นนายกเนี่ยคือเป็นรัฐมนตรีกับเป็นนายกเนี่ยนะครับ
เขาให้เอามาตราเก้าสิบสามเนี่ยเอามาใช้ด้วย คือเก้าสิบแปดมาใช้ด้วย
หมายว่าถ้าถือหุ้นสื่อเป็นเจ้าของสื่อก็เป็นนายกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ อ่า
ทีนี้ปรากฏว่า มันคือคุณสมบัติในตอนเป็นรัฐมนตรี ถ้าต่อให้เรื่องนี้มีมีปัญหาอยู่จริง

ก็หมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นนายกโดยที่ไม่เป็นสอสอได้
เพราะรัฐมนูลฉบับนี้ไม่ได้บอกว่านายกต้องเป็นสอสอ
คือต่อให้ ไปต่อให้ไปถึงศาลแต่เราไม่ทราบว่าศาลจะใช้เวลาแค่ไหนนะครับ

แต่ต่อให้ไม่ได้เป็นสอสอนะครับก็ยังเป็นนายกได้
เพียงแต่ว่า จะเป็นเหตุในการที่สวบางท่าน จะอภิปรายท้วงติงว่า

แต่ว่าถ้าหากว่าเขาเคลียร์แล้วในทางกฎหมายเนี่ย

คือคืออาจารย์ปริญญากำลังจะบอกเราว่า
ถ้าในแง่นโยบายเอาไปบอกสวเนี่ย
เชื่อว่ามีสว มีโอกาสได้เป็นนายก ผมใช้คำว่ามีโอกาส
แต่มันจะติดตรงที่ว่าสมมุติมันมีช่วงกักลอยต่อ
แล้วถ้าเกิดช่วงนั้นกำลังโหวตนายกพอดีสวอาจจะแบบเฮ้ย อันนี้
คำว่าดีมากก่อนนะในแง่ของความชัดเจนว่าพักร่วมเนี่ยจะทำอะไร
แล้วหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลในอดีต
ไม่เคยคิดจะทำเพราะนั่นถือว่าเป็นความกล้าหารถือเป็นความชัดเจน
ถือว่าเป็นความเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากแต่ในขณะเดียวกันนะครับ
อาจารย์ต้องคิดว่าบางครั้งถ้าเราอยากจะทำอะไรชัดเจนมากเกินไปเนี่ย
จะมีคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยในบางเรื่อง ยังไงอาจารย์
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ความเป็นสวเนี่ย
เขาจะมีความเป็นราชการสูงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การคิดจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง
ซึ่งเขาเคยเคยชินมาก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้เอ๊ะ
มันเปลี่ยนแบบนี้แล้วมันจะดูดีมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ข้อไหนอาจารย์ข้อไหนอย่างข้อไหน อะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย
อย่างเช่นประเด็นที่ผมยกขึ้นมานะฮะเรื่องการทำงบประมาณแบบฐานศูนย์นะครับ
เอ่อเรื่องของ zero based budgeting นะครับซึ่งเอ่อก็จะเป็น เรื่องซึ่ง เอ่อเดี๋ยข้อไหนอาจารย์เดี๋ยวผมดูอยู่
นะครับเอ่อระบบข้อเอ่องบประมาณแบบฐาน สูตร นะครับสิบ สี่ครับ
ข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย อ่าข้อสิบสี่
งบประมาณแบบใหม่ แบบใหม่ซึ่งถามว่าดีไหม
ผมก็พูดตลอดเวลาว่าดีเพราะอะไรครับเพราะว่ามันคือการมาพินา
ตั้งแต่เริ่มต้นว่าทุกบาทที่ส่วนราชการได้รับเนี่ย
เหมาะสมหรือไม่คือระบบราชการการทำงบประมาณเนี่ย
เราเรียกว่าระบบแบบส่วนเพิ่มคืออะไรก็ตามที่เคยทำมาในปีก่อนก่อนเนี่ย
ถือว่าไม่แตะต้องแล้วถือว่าตัดสินใจไปแล้วพินาแล้ว
เราจะมาดูส่วนเฉพาะส่วนเพิ่มว่าปีนี้ขออะไรเพิ่มเติมมานะครับ
ก็จะพินาเฉพาะส่วนนั้นแล้วก็มาดูเหตุผลเฉพาะส่วนนั้น
แค่นั้นเองแต่ฐานศูนย์คืออะไรลื้อใหม่เลยครับ
กลับไปดูตั้งแต่บาทแรกเลยว่าคุณใช้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร
ตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ
เป็นประเด็นที่อาจจะอึดอัดกับทางราชการนะฮะ
เช่นจะต้องมาชี้แจงทุกบาททุกสตางค์เลยนะฮะ
กรมนนะครับมีอัตรากำลังกี่อัตรากำลัง
จำเป็นต้องมีไหมงบประมาณที่เคยได้มาจำเป็นต้องมีไหม

เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการในการคิดทำนองแบบนี้เนี่ย
ผมใช้คำว่ามันเป็นการท้าทายรัฐราชการ
คำว่าท้าทายรัฐราชการคือรัฐราชการไม่เคยชินกับสิ่งนี้
เรื่องของการกระจายอำนาจไอ้เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าสมมุตินะฮะ
เขาจะรู้สึกไม่ได้เขาจะต้องห่วงไว้อย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการคิดแบบนี้เนี่ย
ผมยังคิดว่าบางทีเราพูดแบบเบลอนะ
พูดแบบประเภทไม่ค่อยชัดก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปนะฮะ
เมื่อมีอำนาจแล้วค่อยเข้าไปจัดการอาจจะเป็นผลดีมากกว่า
เหมือนเหมือนกับอย่างนี้อาจารย์เราจะไปยึดเมืองเขานะนะสมมุตินะ

และอาจารย์ก็บอกเลยว่าถ้ายึดได้เมื่อไหร่เนี่ย
จะกุดหัวให้หมดเลย เข้าใจความหมายไหมฮะ

สมมุตินะอาจารย์นะกับการที่ประเภทว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเข้ามา
แล้วผมก็จะปกครองเมืองด้วยความเป็นธรรมต่าง
ปรับปรุงในสิ่งต่างให้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า
มันมีทั้งบวกและลบนะ นะฮะคือ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีไม่เคยทำในการเมืองไทยนะครับ
แต่พึงระมัดระวังว่าบางครั้งมันไม่ได้บวกอย่างเดียว

อาจารย์ผมเอาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเบรก
ที่จะได้เป็นนายกแต่อาจารย์สมชัยมองว่าโอกาสมันยังคลุมเคลือ
คือผมบอกว่าจริงแล้วสวเวลาจะดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูเรื่องนี้หรอก
คือมันไม่เป็นจุดที่ขายได้ เขาจะดูอะไรครับ เขาจะดูสิ่งซึ่งคุณไปคุยกับเขา
เป็นการส่วนตัว ผมขออนุญาตมาต่อช่วงหน้าด้วยอาจารย์นะผมขอพักนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวมาต่อช่วงหน้านะครับ
พักครู่เดียวฮะโดยเฉพาะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ย
บอกชัดๆอีกทีหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธา จะรอดหรือไม่รอดเนี่ยอีกสักครู่กลับมาครับ เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่โรงแรมคอนราดกรุงเทพหน่อยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณแซคนัทวินครับ คุณผู้ชมครับ
อยู่ที่บริเวณชั้นสองของโรงแรมคอนราดนะครับยังไม่ได้เข้ามาที่บริเวณชั้นสี่
ส่วนในข้อไหนนโยบายไหนที่ไม่สามารถเห็นพ้องต้องกันก็จะมีการปรับกันได้ในชุดของคณะทำงานนะ
คุณผู้ชมครับส่วนเห็นต่างกันมากครับคุณผู้ชมครับ
นโยบายที่ไม่สามารถพูดคุยกันได้ก็จะถูกเอาเข้าไปอภิปรายในสภาแทนครับ
ไปอยู่ที่บริเวณโซนบนเวทีแล้วคุณผู้ชมครับซึ่งตำแหน่งการนั่งครับ
พรรคก้าวไกลก็จะนั่งอยู่ที่ตรงกลางนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเรียงลำดับไปก็คือพรรคเพื่อไทย
พรรคไทยสร้างไทยนะครับแล้วก็พรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังสังคมใหม่
ส่วนบริเวณฝั่งขวานะครับเป็นพรรคประชาชาติพรรคเพื่อไทยรวมพลังนะครับ
แล้วก็พรรคเป็นธรรมครับคุณผู้ชมครับ
ตามที่สื่อมวลชนได้มีการเปิดเผยรายละเอียดทั้ง ยี่สิบสาม ข้อทั้ง สื่อมวลชนนะครับ
หลายสำนักเลยนะครับได้เปิดเผยในข้อนี้ซึ่งถือว่าเป็นทุกพรรคที่เห็นร่วมกันนะครับ
ว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคการเมืองจะร่วมผลักดันกันนะครับทางด้านตัวแทนของพรรคก้าวไกลเองนะครับ
บอกว่าใน ยี่สิบสาม ข้อตามที่สื่อมวลชนได้มีการเปิดเผยมาทางพรรคก้าวไกลยังไม่ตกลงนะครับ
ว่า ยี่สิบสาม ข้อนี้จะเป็นไปตามที่สื่อมวลชนได้เปิดเผยมาหรือไม่เพราะว่าจะต้องมีการพูดคุยหารือกันในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตามที่เวลาที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้แต่ละพรรคการเมืองอยู่ที่บริเวณชั้นสองเป็นการพูดคุยกันในรายละเอียดทั้งยี่สิบสามข้อว่าจะเป็นไปตามที่สื่อมวลชนได้มีการเปิดเผยมาหรือว่าจะมีเพิ่มหรือว่าตัดลดมากกว่านี้อย่างไรนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดทางด้านพรรคก้าวไกลบอกว่าให้ติดตามการแถลงข่าวในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่มีการพูดออกมายืนยันกับใครทั้งนั้นว่าจะเป็นไปตาม ยี่สิบสาม ข้อ
ส่วนตามที่สื่อมวลชนก็ เปิดเผยมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าทุกพรรคเห็นพ้องกันว่าจะร่วมกันบริหารประเทศด้วยแนวทางปฏิบัติห้าข้อจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่มีการ confirm ในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ด้วยเวลาที่เหลืออยู่ท่านผู้ชมบอกอยากรู้เหลือเกินถ้ามองข้ามช็อตไปเอาละโหวตเลือกนายกเนี่ย
เสียงผ่านไม่ผ่านของสวว่ากันอีกทีนึงก็วิเคราะห์กันมาเยอะแล้วนะฮะ
คือผมคิดว่า เอ่อมันเป็นเรื่องคู่ขนานกันนะขออีกนิดเดียวจะเรื่องหุ้นสื่อเนี่ย คือถ้าหากว่า เอ็ม โอ ยู นี่นะ ต้องเสนอให้วุฒิสภาลงมติเห็นชอบ ก็ยากมากนะที่จะได้เสียง ครับ
เกินครึ่งเราก็ไม่ทราบว่า ตัวแทนราชการอยู่ในวุฒิสภาเขาจะเห็นชอบเกินครึ่ง
หมายถึงถ้าเกิด วุฒิสภา ถูกแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาต้องการเขาต้องการแค่หกสิบสามเสียง จากสองร้อยห้าสิบ
เราจะใช้วิธีการที่อาจารย์ว่านะครับคือในทางบวกไปพูดคุย
อย่างผมเสนอว่าผมใช้คำว่าไปหาเสียงรอบสองผมเชื่อว่าได้
อาจารย์เชิญเลยฮะ คือคืออย่างนี้

ก็คือด่านที่จะต้องวินิจฉัยเรื่องของคุณสมบัติ
ว่ามีขาดคุณสมบัติของการเป็นสอสอหรือไม่นะครับ
ตอนนี้จังหวะเวลาของการวินิจฉัยเนี่ยแน่นอนครับว่า
จะต้องประกาศให้คุณพิทาเป็นสอสอก่อน
แล้วก็ใช้ช่องทางว่าเมื่อเป็นสอสอแล้ว
ไปพบภายหลังนะครับว่ามีขาดคุณสมบัติ
ก็ต้องส่งให้กับสารรัฐธรรมนูลเป็นคนวินิจฉัยนะครับ
ซึ่งถ้าให้ผมคาดเดาเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าการวินิจฉัยของกรกต นะฮะ
จะเกิดขึ้นหลังจากการประกาศรับรองผล
อันนี้แน่นอนกรกตประกาศแล้วใช่ไหมฮะ
แต่จะเกิดขึ้นอาจจะเร็วใช้ประโยคนี้แล้วกัน
คือไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นหลังจากการประกาศผล

มันเป็นผมเรียกว่าเป็นเรื่องของหลักฐาน

ไม่ต้องสืบอะไรมากมายก็สามารถวินิจฉัยได้เร็ว
ตอนนี้แนวทางวินิจฉัยของกกตเนี่ย
แนวทางซึ่งปลอดภัยกับกรกตที่สุดคือ
โยนให้ศาลต่อ เข้าใจไหมฮะ
คือถ้ากรกตไปวินิจฉัยว่าไม่ผิด
กรกตก็อาจจะมีการถูกร้อง

เพราะฉะนั้นวิธีการปลอดภัยของกรกตคือ
บอกว่าสงสัยอาจจะผิด
แล้วก็ส่งให้ศาลรัฐมนุนเป็นคนชี้

ให้สารเป็นคนวินิจฉัยว่าผิดหรือไม่ผิด
คำถามคือสารจะวินิจฉัยเร็วหรือช้า

มันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ

ก่อนโหวตเลือกนายก ก่อนโหวตเลือกนายก

มันมีผลไหมฮะกับการโหวตเลือกนายกอย่างเช่นถ้าบอกว่า
คุณพิธาไม่ผิดอันนี้ไม่มีผลเลย

ถ้าอยู่ในจังหวะที่ศาลยังไม่ตัดสินนะ
เข้าไปสู่ศาลแล้วและศาลยังไม่ตัดสินเนี่ย

อันนี้ถ้าเกิดยังไม่มีคำตัดสินจากสารรัฐมนูล
แล้วมีวันโหวตนายกเกิดขึ้นก่อนก่อนขึ้น

คุณสมบัติไม่เคลียร์อย่างนี้ยังไม่โหวตให้ดีกว่า

เนี่ยจึงเป็นเหตุที่ว่าจะต้องมีคำวิจัยของศาลออกมา

ถ้าผลของศาลออกมาบอกว่า

การโหวตเลือกนายกก็สบายเลยทีนี้
ว่าสามารถเจรจาพูดคุยกับสวได้รู้เรื่องไหม

ผิดขาดคุณสมบัติการเป็นสส แต่คุณพิธา ครับ
เขาเคยบอกว่าเอ้าก็เป็นไม่ผมก็ไม่เป็นสสก็เลื่อนลำดับปฏิริษีขึ้นมาแต่ผมก็มีสิทธิ์เป็นนายก ใช่ครับ แต่ แต่ความเป็น
หมายความว่าคุณจะเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยคุณต้องมีสเปคเดียวกับสส และถ้าหากว่าในสเปคสสคุณไม่ผ่านเนี่ย

อันนี้คือเป็นเป็นข้อกำหนดซึ่งอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอยู่แล้วผม

คือมาตราร้อยเก้าสิบมาตราเก้าสิบแปดคือคุณสมบัติต้องห้าม ครับ
ในการเป็นสสนะครับ ในการสมัครสสเนี่ย

ส่วนร้อยหกสิบก็คือคุณสมบัติต้องห้ามของการเป็นรัฐมนตรี
แล้วก็บอกเอามาตราเก้าสิบแปดเนี่ยเอามาใช้ด้วย
ว่าง่ายคือรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะถือหุ้นสื่อ

ทีนี้ มันก็ดูณวันที่กำลังจะเป็น
ถ้าหากว่ามีการเคลียร์เรื่องนี้จนเรียบร้อยหมด
แล้วไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมครับในขณะที่เป็นอยู่ไม่ได้ถือหุ้นใด
อาจารย์เลยแนะไงว่าช่วงนี้รีบขายออก
ไม่ใช่การแนะของผมนะผมแค่บอกว่า ประเด็นเรื่องนี้มันแยกช่วงเวลากัน
การถือหุ้นมาก่อนสมัครสอสอเนี่ยนะครับมันไม่ไปถึงตอนโหวตถูกโหวตเป็นนายก
แง่ของข้อกฎหมายเนี่ย จะดูว่าคุณสมบัติเอ่อ
ต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่ซึ่งมาโยง
แปด จะดูณวันนั้น ทีนี้ประเด็นผมคือผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญ
ถ้าเป็นผมนะผมอ่านใจเนี่ยท่านจะอ่านหลังวันโหวตเลือก
ท่านจะมีคำวินิจฉัยหลังวันโหวตเลือกนายกทำไมฮะ
ผมเทียบเคียงกับคดีคำร้องเรื่องพรกรพรกร.
ผมถามคุณภาคภูมินะครับทำไมศาลท่านมานัดอ่านสิบแปดพฤษภาคมครับ
ไม่อ่านก่อน สิบสี่ พฤษภาคม ก่อนวันเลือกตั้ง เพราะท่านเกรงว่าจะมีผล
ต่อการเลือกตั้ง ท่านจึงเลื่อนมาอ่าน สิบแปด พฤษภาคม เอาแต่
ดังนั้นเนี่ยในทำนองเดียวกัน ก่อนโหวตนายกไม่ดีกว่าเหรอ
แต่ตอนไม่ใช่สิเพราะไม่คุณสมบัตินายกนะที่เขาจะพินาเนี่ย
คุณสมบัติสอสออ่าใช่ซึ่งคุณถ้าหากว่าณวันที่จะโหวตนายกเนี่ย
คุณพิธาไม่ได้มีหุ้นใดๆไอทีวีแล้ว มันจึงตัดตอนกัน สมมุติถ้า
เพราะว่าการไปขายไปขายทิ้งเพราะว่าการเป็นนายกไม่ต้องเป็นสอสอกัน
รัฐธรรมนูลไม่ได้ห้ามไม่ได้บังคับไว้ ใช่ไหมครับ ครับ
คุณพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกโดยไม่เป็นสสนี่ถ้าผมดังนั้นเนี่ย
ไอ้การอ่านคุณสมบัติของคุณพิธาว่าพ้นตำแหน่งสสสมมุติว่าพ้นนะ เอ่อ
มันก็ไม่ไม่มีผลต่อการเป็นนายกหรือไม่เพราะมัน มันคนละ คนละอันกัน แต่แต่ แต่คุณ
ถ้าณวันที่จะเป็นนายกเนี่ยไม่มีหุ้นแล้ว คุณไม่มีหุ้นไอที
ทีนี้ถ้าหากมาอ่านในเวลานั้นในสองเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันแล้วเนี่ยมาอ่านก่อน
ก็จะมีผลได้นั้นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็เหมือนแบบเดียวกันแหละครับ
ผมเรียนว่าสามนูนณวันนี้ ไม่เหมือนกับสามนูนเมื่อปีสองห้าหกสอง
นะครับตอนที่ให้คุณธนาธรพ้นตำแหน่งก็ดีหรือถัดปีถัดมาคือยุบพรรคอนาคตใหม่ก็ดี
ผมเข้าใจว่า ผมย้ำอีกครั้งสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับ
มันคือความพ่ายแพ้ ของพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาล พรรคการเมืองที่มาจากผู้ยึดอำนาจนะครับ
แล้ววันนี้เขาก็เลือกวันแถลง เอ็ม โอ ยู วันซึ่งเก้าปีการรัฐประหาร
มันก็เป็นสัญลักษณ์ผมก็เลยมองว่า ถ้าอ่านผมอ่านใจสารนะครับ
สารนูนเนี่ยเล่นบทปลอดภัยนะครับไม่ให้เกิดปัญหาใดๆเนี่ย

ก็เห็นต่างนิดเดียวผมคิดว่าน่าจะอ่านก่อน
เพื่อที่จะให้มันเกิดความชัดเจนลงไปนะครับ
ว่า ในการโหวตนั้นจะได้เรียกว่าใสสะอาด
คือถ้าคุณพ้นก็พ้นถ้าไม่พ้นก็ไม่พ้นนะครับชัดเจนไปเลย
เพราะถ้าหากว่าในกรณีซึ่งไม่มีการอ่านก่อนและอยู่ในขั้นของการพินาของศาลเนี่ย
จะกลายเป็นข้อโจมตีได้เลยว่าของคุณเนี่ยยังไม่ใสสะอาดและเราจะไม่โหวตให้แก่คุณ
คือทางที่ดีที่สุดนะขณะนี้ถ้าจะเอาแค่เรื่องนายกเนี่ย
แล้วไม่แน่ใจนะหุ้นนี้ขายได้หรือเปล่านะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นหุ้นซึ่งอยู่ในระหว่างของการที่รอคดีให้มันจบ
คือคงสภาพของการที่เป็นบริษัทที่ใครถือต้องถือไว้ก่อนแล้วก็ไม่สามารถขายได้
คือเมื่อกี้ผมใช้คำว่าเป็นการอ่านใจสารผมเปลี่ยนคำใหม่แล้วกันนะผม

เพราะว่าไม่งั้นท่านจะถูกเปรียบเทียบนะครับ
ว่าทำไมทีคดี พรก เนี่ย เอาเอาเป็นว่า เราให้กำลังใจ
ทำไมคดีคดีพรกรป้องกันการอุ้มหายทรมานเนี่ยท่านถึงไม่อ่านก่อนเลือกตั้ง
เพราะท่านก็มีผลต่อการเลือกตั้งอันนี้การเลือกนายกครับ
ผมก็มองว่าถ้าไม่ให้คนเปรียบเทียบแล้วตอบว่าผมวินิจฉัยนะครับว่าจะเป็นประมาณนี้อ่า

ได้ครับอาจารย์แล้วผมเชิญมาวิเคราะห์มาคุยกันใหม่
วันนี้ขอบพระคุณจริงๆครับหมดเวลาครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง